แห้งหอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องหึมหึมฝนกะตกหำ
หาดหัวไหลมาหอดหำฝนตกคำเฮาเปียกหอนโมกหั

ยังมั่นใจเลยว่าชีวิตประสงค์หลังจากนี้พลิกแน่นอนฮะ
รีบมาเฉลยกันเลยดีกว่านะครับเผื่อจะได้ฟังเพลงต่อกันไปนะครับ
ในเพลงนี้ครับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ
คุณลำเนินวงศกรร้องจบไปเรียบร้อยแล้ว
คุณลำเพลินร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณลำเพลินร้อง
ดีใจด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับผม ครับ สู้นะครับ
คึกคักและกำลังใจล้นหลามค่ะ

บาทนะครับจากเพลงห่อหมกฮวกไปฝากป้านะครับ
เพลงนี้คุณลำเพลินฟิเจอร์ริ่งนะครับหรือภาษาไทยเรียกว่าร้องคู่กันกับคุณเต๊ะตระกูลต่อ

ย้ายร้านได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
นี่ก็ได้ใช้ร้านก็ย้ายได้แล้วขอแสดงความยินดีกับพระสงฆ์ด้วยนะคะ

เกมยังไม่จบเพราะว่าเรายังไม่ได้หยุด

มาถึงเพลงเป้าหมายครับเพลงที่ห้าเพลงนี้มีมูลค่าแปดหมื่นบาท

เจ้าชายแห่งวงการลูกทุ่ง เป็นไงคะ ไม่รู้ว่าคุณลำเพลินจะถนัดหรือเปล่า เพลงนี้ ผมเคย ใช้ประกวดด้วยครับ
ตอนที่เรียนอยู่อนุบาล
ประมาณไม่ใช่อนุบาลประมาณประมาณป.
ปสี่ครับ ปสามปสี่ก็มีหลักร่วมร่วมสิบปีไหมฮะ
มันยากมากเลยนะครับที่แม้กระทั่งนักร้องประกวดด้วยซ้ำ
ที่จะร้องเพลงนี้ได้ออกมาแบบเป๊ะจริง
ร้องได้บ้างไหมกี่เปอร์เซ็นต์

อันนี้ผมพูดตามความจริงเลยตอนนี้ผมร้องได้อยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะลองตัดสินใจดูนะคะ ตัดสินใจได้เลยนะครับ
คุณลำเพลินครับเพลงนี้สู้หรือหยุดครับ
สู้ หรือหยุดครับ

นะครับ หยุดในเพลงที่ห้านะครับรับเงินที่สะสมมาในเพลงที่สี่
วันนี้ประสงค์นักสู้ชีวิตของเรารับไปจากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

โดยการช่วยเหลือโดยการร้องนะครับของคุณลำเพลินวงศกร
ศิลปินรับเชิญในรายการของเรานะครับ ถามประสงค์หน่อย
หกหมื่นตอนนี้ดีใจไหมจ๊ะ มีความสุขไหม ดีใจมาก มีความสุขค่ะ
อยากบอกอะไรกับน้อง อยากให้น้องเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ขอให้เป็นที่รักของแฟนเพลงทุกท่าน แล้วอีกคนนึงคือป้า
ขอเป็นกำลังใจให้น้องสุดเลยค่ะ นี่เป็นแฟนคลับตัวยงไปแล้วค่ะ ครับ
แล้วลำเพลินล่ะคะมาวันนี้เป็นยังไงบ้างนอกจากเสียงเพลงจะสร้างความสุขให้กับคนฟังคนดูแล้ว
วันนี้เสียงเพลงยังสร้างอนาคตใหม่ให้กับป้าสงที่สวยงามเหลือเกิน นี่นะครับ
คือสิ่งที่มันยิ่งใหญ่สำหรับผมแล้วนะครับผมวันนี้ผมรู้สึกว่า เป็นวันที่ผมร้องเพลงแล้วมีความสุขมากครับ
เพราะว่าเหมือนผมได้ ทำให้คนคนหนึ่งเขา มีกำลังที่จะก้าวเดินต่อไปได้มีอนาคตสู้กับชีวิตต่อไปได้ ครับ
ขอให้ทุกคนด้วยนะครับผมให้สู้กับชีวิต มันไม่มีอะไรมากหรอกครับผม ครับ
ชีวิตก็มีมีอยู่แค่นี้แหละครับทำความดีกันไปนะครับผมขอบคุณมากครับค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ลำเพลินได้มาทำบุญอิ่มบุญกับพวกเราแล้ว คนต่อไปที่จะมาต่อลำเพลิน
ฝากถึงน้องไส้ด้วยครับผม รายการนี้เป็นรายการที่ดีมากนะครับ
แล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่จะทำไว้ได้ดีด้วยนะครับผม ขอให้เต้ตระกูลต่อทำให้มันดียิ่งกว่าพี่
แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องนะครับ อยู่ทางบ้านที่เพิ่นมาต้องการความช่วยเหลือจากเฮานะครับ
ทำให้มันเต็มที่แล้วก็สู้นะครับเป็นกำลังใจให้น้องไส้ครับผม ค่ะ นี่ศิลปินคนต่อไป
วันนี้นะครับเราก็อิ่ม ความสุขนะฮะอิ่มบุญกันทั่วหน้านะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านแรกนะครับนักสู้ชีวิตของเราป้าสงฆ์นะครับ
ที่สมัครกันเข้ามานะครับสมัครมานี่โอ้โหเรียกว่านานมากกว่าจะถูกเรียกขึ้นมา
วันนี้ก็ได้เงินทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราไปนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
แล้วก็ ท่านนี้แน่นอนนะครับต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทั้งทั้งที่งานรัดตัวรายการของเราขอขอบคุณนะครับคุณ ลำเพลินวง ขอบพระคุณค่ะ

คุณครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับเรามีเรื่องสนุกสนุกครับมาชวนคุณผู้ชมมาร่วมเล่นในกิจกรรมร้องได้ให้ทาน
ตอบชื่อเพลงผ่าน ไลน์ Official ไทยรัฐตอบถูกรับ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

สู้ชีวิตตอนร้องได้ให้บุญกันใหม่นะครับทุก
เสาร์และวันอาทิตย์นะครับ

ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยป้ากับลุง
ทำให้ป้ากับลุงมีความสุขมากขึ้นนะครับ
ผมหวังว่าการที่ผมได้ร้องเพลงครั้งนี้นะครับ
มันจะมันจะอยู่ในความทรงจำของป้ากับลุงตลอดไปนะครับ
แล้วก็ผมขอให้ป้ากับลุงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ

สู้นะครับทั้งสองคนครับขอบคุณมากครับ
เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษแต่มาทำงานอยู่กรุงเทพ
แฟนลุงชื่อคำศรี
ผมก็อยากจะประคองกันอยู่กันได้ไปนานๆ

ผมก็ว่าที่สุดของความสุขมันก็มีแค่นี้แหละครับ
อยากบอกแฟนว่าผมรักคุณมากที่สุด
ชีวิตคุณกับชีวิตผม

อยากได้เงินสักก้อนหนึ่ง
เพื่อพาภรรยากลับไปตายที่บ้านครับ
สู้นะครับขอให้มันผ่านไปได้ดีนะครับ

เรื่องพวกนี้ก็เป็นกำลังใจให้ ลุงกับป้านะครับผม ร่วมตอบคำถามกิจกรรมร้องได้ให้ทายผ่าน ไลน์ Official ไทยรัฐเพียงฟังโจทย์เพลงปริศนาและทายว่าเพลงที่คุณได้ยินคือเพลงอะไรลุ้นรับ gift set จากไทยรัฐทีวีมูลค่าห้าร้อยบาทสัปดาห์ละสิบรางวัลร่วมสนุก
เพียงเท่านี้ก็สามารถร่วมกิจกรรมร้องได้ให้ถ่ายได้แล้วจ้า